จัดได้ว่าเป็นประเทศที่มีการพัฒนาเมืองให้ทันสมัย
เทคโนโลยีที่ล้ำยุค
ล่าสุดนะครับบริษัทเทคโนโลยีการคมนาคมขนส่งทั่วโลก
หลายบริษัทก็ได้ไปนำเสนอการออกแบบ
ระบบการเดินรถไฟความเร็วเหนือเสียง

แม้ว่ายังไม่แน่ชัดนะครับว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่
แต่ก็เป็นการได้สะท้อนถึงวิสัยทัศน์
และความกระหายในเทคโนโลยีล้ำสมัย

การสร้างเครือข่ายรถไฟโดยสารความเร็วเหนือเสียง

ดูเหมือนจะเป็นเรื่องเกินจริงสำหรับในประเทศอื่น
แต่สำหรับมหานครดูไบเมืองแห่งอนาคตแบบนี้
นี่เป็นสิ่งที่ดูเข้ากันอย่างมาก
ที่นี่มีการจัดงานประกวดผลงานออกแบบ

ซึ่งจะมีท่อรางแบบอัดอากาศใช้ไฟฟ้า

ความเร็วสูงสุดคือ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
แนวคิดนี้มีการนำเสนอครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อย
โดยนายอีลอน มัสก์ ผู้ร่วมก่อตั้งบริษัทเทสลา
ตอนนี้อยู่ระหว่างการทดสอบ
แต่ว่าตอนนี้ทางการดูไบได้เจรจาเป็นพันธมิตร
เพื่อศึกษาเรื่องการวางท่อรางเชื่อมต่อกรุงอาบูดาบี
เมืองหลวงของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์กับเมืองอื่นๆ
ในการนำเสนองานที่มีขึ้นเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา
เครือข่ายนี้ควรจะมีอุโมงใต้ทะเล
เชื่อมต่ออาบูดาบีกับกรุงโดฮาของกาต้า
ซึ่งจะใช้เวลาเดินทางเพียงไม่ถึง ยี่สิบสอง นาที
เครือข่ายนี้สามารถขยายออกไปได้ถึงบาเรนและซาอุดีอาราเบีย
นอกจากการโดยสารคมนาคมแล้วยังอาจพัฒนา
ในรูปแบบการขนส่งสินค้าได้ด้วย
ที่ช่วยสนับสนุนให้เกิดการแข่งขันระหว่างเอกชน
กับทางสำนักงานการทางและคมนาคมของดูไบ
ในการพัฒนาโครงการดังกล่าว
แต่ยังไม่แน่ชัดว่าโครงการนี้จะมีมูลค่าเท่าไหร่
และใครจะเป็นคนลงทุนในช่วงที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์

สืบเนื่องมาตั้งแต่ช่วงราคาน้ำมันดิบโลกปรับลดลง I think places where the governments are very, I would say, innovative and willing to embrace
ทั้งความมีวิสัยทัศน์ของรัฐบาล

ตลอดจนมีระเบียบข้อบังคับต่างที่ยืดหยุ่น
ทุกอย่างจะนำไปสู่ระบบการคมนาคมขนส่งแห่งอนาคต
ที่อาจจะเกิดขึ้นเร็วที่สุดในอีก สี่ ปีข้างหน้า

รวมไปถึงการวางให้มีเส้นทางเชื่อมต่อ
ท่าอากาศยานานาชาติอัลมักทูมของดูไบ
และท่าอากาศยานานาชาติฟูไจรา
ซึ่งระยะทาง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตร ผ่านบริเวณภูเขา
จะใช้เวลาแค่ไม่ถึงสิบนาที
เทียบกับปัจจุบันนั่งรถไปจะใช้เวลา หนึ่ง ชั่วโมงกับอีก ยี่สิบ นาที
เป็นผู้ชนะการนำเสนอโครงการ
สิ่งที่เราได้เป็นแบบนั้นมันก็คือทีมบริษัท

จะเปลี่ยนวิถีชีวิตของคนเรา
ระบบนี้มีต้นทุนไม่สูงมาก
สามารถขนส่งผู้คนเดินทางได้อย่างรวดเร็ว
ปัจจุบันนี้ดูไบเป็นเมืองแห่งตึกสูงระฟ้า
มีเส้นทางเดินรถแบบไร้คนขับ
มีสายการบินชั้นนำอย่างเอมิเรตส์
เชื่อมต่อโลกในอีกไม่กี่ทศวรรษข้างหน้า
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน